คุณผู้ชมครับรายการวันนี้ของเรามีความพิเศษนะครับ
จะมาชวนสาววิ่งแต่หนุ่มอย่าชิ่งไปไหนนะ
คุณต้องชมต้องเชียร์ให้เห็นพลังความสวยของสาวเหล่านี้

กับงานที่มีความเป็นพิเศษจริงงาน
คราวนี้จะจัดขึ้นแล้วในอาทิตย์หน้าและแน่นอนครับ
วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษในรายการนะครับทั้งสองท่าน
คุณรัฐจิโรธวนิชชากรนะครับ
แล้วก็คุณจงกลพราบริษนะครับ
มาเล่าให้เราฟังกันนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ

เห็นว่าสาวตรงนี้พร้อมเหมือนกันจะวิ่งเหมือนกันใช่ไหมฮะ

ต้องบอกกันก่อนนะครับงานวิ่งครั้งนี้เราจะจัดกันเมื่อไหร่นะฮะ
ครับเอ่อจัดวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายนครับ
วันอาทิตย์หน้านี้แล้วนะ ใช่ครับที่สะพานพระรามแปดครับ
ครับเท่ากับว่าตอนนี้มีสาวสมัครเข้ามาเต็มที่แล้วสิฮะ
ครบจำนวนเรียบร้อยครับ สามพัน คนแล้วก็เราก็ปิดรับสมัครแล้วครับ

โอ้โหเราจะได้เห็นพลังสาววิ่งบนสะพานพระรามแปด

ใช่ครับเป็นงานหญิงล้วนขนาดใหญ่ครั้งแรกของประเทศเลยครับ
ผมชอบชื่องานเพราะบอกว่างานวิ่งหญิงล้วน

ทำไมถึงต้องเป็นพลังของผู้หญิงล้วนในการวิ่งครั้งนี้
ครับก็คืออย่างแรกเนี่ยคือเราอยากจะสร้างงานที่มันเป็น sport tourism
ตามภารกิจที่ทางรัฐบาลกำลังโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ
ก็พยายามมองว่าในงานวิ่งในไทยเนี่ยมีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำกันบ้างนะครับ

มิกก็มองว่าเออเนี่ยจริงแล้วเนี่ยงานวิ่งผู้หญิงล้วนเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจครับ
มีบางประเทศเขาจัดอยู่ แล้วเราก็มองว่าเรามีศักยภาพนะครับ อือฮึครับ
ผู้หญิงของประเทศไทยเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากนะครับ
แล้วก็น่าจะดึงดูดให้นักวิ่งจากทั้งประเทศ
แล้วก็ต่างประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมงานกับเราได้

เดี๋ยวนี้เราเห็นนักวิ่งผู้หญิงเยอะนะฮะคุณจงกล
มองยังไงฮะนักวิ่งหญิงเดี๋ยวนี้โอ้โหวิ่งกันแข็งแกร่งมาก

ผู้หญิงเนี่ยยุคใหม่เนี่ย จริงๆต้องให้ความใส่ใจกับเรื่องสุขภาพ มากขึ้นด้วยนะคะ ครับอือฮึ
เพราะว่าโอเคเราเราเห็นผู้หญิงทุกคนเนี่ยสวยและ ดูแลตัวเองครับ
ซึ่งเราอาจจะคิดว่าจริงเขาอาจจะแค่สนใจเรื่องแฟชั่นและความงามหรือเปล่า
แต่จริงๆแล้วปูมองว่าความสวยงามเหล่านี้มันออกมาจากเรื่องของสุขภาพเป็นหลักครับ
ยิ่งเวลาเราเห็นผู้หญิงที่มีจิตใจที่ค่อนข้างสดใสแจ่มใสเนี่ย
เราต้องมองกันเลยว่าเขาน่าจะมีสุขภาพที่ดี
เพราะฉะนั้นปุ๊กเลยมองว่าผู้หญิงยุคใหม่เนี่ยไม่ควรมองข้ามสิ่งนี้เลย
แล้วก็เห็นว่าหลายคนให้ความสนใจกับโครงการนี้มาก
แล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกโบ๊ครู้สึกว่าภูมิใจมาก
ที่ได้มีส่วนในการผลักดันให้ผู้หญิงเนี่ยออกมาใส่ใจในสิ่งนี้ค่ะ
งานวิ่งครั้งนี้ทางโว๊คเองก็มีส่วนเข้ามาผลักดันอย่างที่คุณปุ๊กบอกนะครับ
เดี๋ยวเราจะถามว่าเอ๊ะทำไมโว๊คถึงต้องเข้ามาตรงนี้
จากเมื่อกี้เหตุผลว่าโอ้โหสุขภาพมันต้องออกมาจากข้างในใช่ไหมครับ

คุณรัฐครับสิ่งที่คาดหวังว่าจะได้เห็นในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
แล้วก็ในอนาคตต่อไปในการจัดงานประเภทนี้ขึ้น

ครับคือเราจัดงานนี้เราต้องการให้เป็น magnet ของประเทศ
ในการดึงดูดนักวิ่งเชิงกีฬานะครับ

โดยที่ปีแรกก็คาดหวังว่าเอาในประเทศเป็นหลักก่อน

เราได้ทททครับมาช่วยในการโปรโมทไปยังกลุ่มประเทศเป้าหมาย

ก็ถือว่าได้ตามเป้านะครับมาเกือบ สามร้อย คน นะครับ ครับ
มาจากทางญี่ปุ่นฮ่องกงมาเลเซียสิงคโปร์นะครับ

ใช่ครับผมว่าปีแรกนี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากแล้วนะครับ
แล้วก็คิดว่าในปีถัดไปเนี่ยเราอยากให้งานนี้มันเป็นระดับอย่างอย่างน้อยเป็น regional นะครับ
ใน ห้า ปีนี้เราตั้งใจว่าอยากให้เป็นหนึ่งในงานวิ่งระดับโลกนะครับ
ซึ่งถ้าคุณเป็นนักวิ่งหญิงเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตคุณต้องมาร่วมงานนี้ให้ได้

ถ้าฉันเป็นผู้หญิงฉันต้องมางานนี้มาวิ่งที่นี่
เพราะว่าวิ่งงานอื่นเนี่ยเดี๋ยวปนกับผู้ชายด้วยแต่เราอยากมาวิ่งหญิงล้วนแบบนี้นะครับ
แล้วก็เรื่องของสิ่งของพิเศษต่างในการจัดงานขึ้นมา
ผมเห็นทั้งเสื้อทั้งสร้อยทั้งอะไรต่างมากมายมีความหมายยังไงบ้างครับ
คืออย่างแรกเราได้แบรนด์ระดับโลก
ซึ่งจะดีไซน์เฉพาะสำหรับผู้หญิงเลย

ไม่ได้ครับแล้วก็เป็นเสื้อที่คุณภาพดีมาก
แล้ว ก็แจกให้นักวิ่งทุกคนทุกระยะเลย ครับ
นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังอ่า
เรื่องเหรียญรางวัลเป็นเรื่องที่นักวิ่งทุกคนให้ความสนใจนะครับ
เมื่อเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ย อย่าให้เหรียญเลยให้เป็นสร้อยดีกว่า นะครับอ่านะครับ เราก็ให้ให้มาเป็นเอ่อสร้อย คอนะครับ ใครใครเข้าเส้นจึงจะให้นะครับ ถ้าวิ่งไม่ถึงเส้นชัยไม่ให้ ครับ อานี่อย่างงี้ เออ ครับครับ อะฮะ เอา
ของความสำเร็จความทุ่มเทที่ผู้หญิงทำสำเร็จในครั้งนี้

ท่านนี้ได้สร้อยคอแล้วก็มีสร้อยข้อมือเหรอฮะ

สร้อยคอเป็นอ่าสำหรับที่ได้หมดครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเราพิเศษกว่านั้นครับ
เราพยายามหากิมมิคอื่นๆว่าทำยังไงให้งานสนุกขึ้นนะครับ
นอกจากถ้วยรางวัลซึ่งปกติจะมี หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เราก็รู้สึกว่ามีกลุ่มนักวิ่งอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะวิ่งอันดับที่ สิบ
ลำดับ ที่สิบห้า ยี่สิบ เขาไม่เคยได้อะไรเลยครับ ครับอะฮะอือฮึ
เราก็เลยลองคิดว่าเรามีของรางวัลพิเศษดีกว่า
ก็คือว่าคนที่วิ่งเร็วที่สุดเข้ามาเส้นชัยร้อยคนแรก

เราก็ไป นั่งมองหาว่าเออมีอะไรที่อยากจะมาให้เขาดี โอ้
ในความเป็นผู้หญิงนี้เราก็มองว่าเออ

โลกนี้ตอนนี้เวลาเรามองหาของ
เราก็มองไปถึงว่าไม่ใช่ว่าของสวยหรือดีอย่างเดียว
ต้องมองด้วยว่าของชิ้นนั้นเนี่ย
ผลิตออกมาเนี่ยแรงงานเป็นอย่างไรนะครับ

เวลาผลิตเนี่ยมีอะไร กระบวนการอะไรที่มัน ครับอือฮ

อันนี้เทรนด์ปัจจุบันเขาถอยกันไปดูถึงขั้นตรงนั้นนะครับ
แล้วก็ดูว่าบริษัทนั้นมีความรับผิดชอบต่อสังคมหรือไม่

เมืองไทยเรามีตราสัญลักษณ์อยู่อันหนึ่ง

มาร์คของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับ

ได้โอกาสไปคุยกันแล้วก็เขามาเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนครับ

จะสังเกตว่าผู้หญิงตอนนี้ซ้อมจริงจังมาก เตรียมตัวเต็มที่

คือแบบจะต้องมาเอาสร้อยนี้ให้ได้ ของที่ระลึกด้วย

จริงแล้วคิดจะวิ่งมาหลายครั้งแล้วค่ะ

พอครั้งนี้ถือโอกาสเริ่มเลยละกันค่ะ

แต่ว่าต้องบอกเลยว่าเราเห็นเลยว่าเทรนด์ปัจจุบันเนี่ย
มันคือเทรนด์ของการดูแลสุขภาพครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนแหละมันก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องนำเสนอพูดกับผู้หญิงยุคใหม่เช่นกัน
ซึ่งเรามองว่าความสวยความงามเนี่ยมันมันต้องเริ่มจากภายใน

ความมั่นใจต่างที่มันจะออกมาผ่านผู้หญิงเนี่ย
มันต้องมาจากความแข็งแกร่งภายในทั้งในแง่ของจิตใจแล้วก็สุขภาพ
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องสื่อสารออก ไปให้กับผู้หญิงยุคใหม่เนี่ยได้เห็น ครับอือฮึ
แน่นอนเราทำมันควบคู่ไปกับเรื่องของแฟชั่น
การวิ่งไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์เรื่องเกี่ยวกับเสื้อเหล่านี้นะคะ มันก็

คุณไม่ใช่ว่าวิ่งเพื่อสุขภาพอย่างเดียว
จริงแล้วเราก็วิ่งเพื่อที่จะทำให้รู้สึกดี
ทำให้ทำให้วันนั้นๆ แม้จะเป็นวันออกกำลังกายเราก็ยังดูดี
คือผู้หญิงยังไงก็ต้องคู่กับความสวย
ไม่ว่าจะออกกำลังกายอย่างไรความสวยก็ต้องมาด้วย

คราวนี้มาร่วมด้วยก็ทำให้สวยทั้งข้างนอก
สวยทั้งภายในและสวยทั้งร่างกายด้วย
โอ้โหนี่คือความน่าสนใจของงานครั้งนี้นะครับ
ก็ต้องเชิญชวนกันเพราะตอนนี้ทุกคนสมัครแล้ว

ผู้หญิง สามพัน กว่าคนที่สมัครแล้วนะครับ

ครับสามกันยายนนี้ที่สะพานพระรามแปด

เป็นกองเชียร์อะไรติดต่อเข้ามาเยอะมากเลยครับ
หนุ่มๆอยากมาร่วมมากค่ะมีคนถามผ่านมาเหมือนกัน
แน่นอนนอกจากวิ่งแล้วจะมีแฟชั่น

โอ้โหสุดยอดจริงวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ

แล้วก็สาวหลายท่านเตรียมพร้อมสำหรับร่างกายของท่านด้วยนะครับ
วันนี้ขอบคุณครับคุณรัฐจิโรธวนิชาการนะฮะ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะครับ

วันนี้หมดเวลาแล้วดูเวลาไปมา
หมดเวลาของรายการชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์แล้วนะครับ
ก็วันนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับคุณรัฐและคุณจงกล
รวมถึงเสื้อผ้าสีชมพูสวยในโครงการ

ลาคุณผู้ชมเลยนะครับสวัสดีครับ